เรื่องคุณม้าออนภา อย่างที่วันนี้คุณม้าคงหลายๆมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณม้า ครับผม

ไม่ใช่คุณม้าสัมภาษณ์ที่อีกช่องหนึ่งคือเอาง่ายคุณม้าก็จะไปสัมภาษณ์ใน
เขาสัมภาษณ์ว่ายังไงคุณต้องอ่าน
คือในนี้เขาไม่ได้หมายถึงว่าคุณม้าไปสัมภาษณ์
แต่ในนี้บังเอิญว่ามันมีข้อมูลที่ไม่ค่อยจะตรงข้อเท็จจริงสักเท่าไหร่นะฮะครับ
คือในนี้เขียนว่าความคืบหน้าล่าสุดในรายการรายการหนึ่งนะผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ
ก็ได้มีการพูดถึงประเด็นของพี่ม้าพร้อมออกมาเผยว่าน้องคนสนิทในวงการของพี่ม้ายังหนุ่มกรรชัยผมนะ
ได้เผยว่าพี่ม้ายอมรับกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นช็อกเพราะรายการประจำที่ทำอยู่ใน
ให้ยุติการทำหน้าที่รู้ตอนออกอากาศพร้อมคนดูทุกคนทั่วประเทศเข้าใจกับสถานการณ์
ยอมรับว่าหยุดการอ่านข่าวและทำหน้าที่พิธีกรยาวเลยสาเหตุที่แจ้งให้หยุดเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
รู้พร้อมกันทุกคนกลางรายการ คือ ผมไม่ได้พูดนะ ไอ้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไม่ได้พูด อืม
อย่างหนุ่มกัญชัยเนี่ย ได้เผยว่า จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่คำพูดนี้นะผมแค่ออกมาพูดว่าพี่ม้าเนี่ยยุติการ อ่านบทบาทการอ่านข่าวของ บทบาท พิธีกรอ่าตอนนี้ยุติ
เท่านั้นเอง นะครับแต่ถ้าจะไปบอกผมมาให้สัมภาษณ์ถึงพี่ม้าหรืออะไรเงี้ย เท่านั้น
ไม่ได้สัมภาษณ์ผมไม่เคย ไม่ไม่เคยมีใครสัมภาษณ์เกี่ยวกับพี่ม้าอยู่แล้ว
ใช่ไม่เคยมีใครมาสัมภาษณ์กับเราเกี่ยวกับพี่ม้า นะครับ
คืออันนี้ถ้าสมมุติดูตามข่าวเมื่อเช้ามันก็นั่งอ่านเหมือนกัน
คือเอาตามข่าวความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกว่าเอ่อ
ได้มีการพูดถึงประเด็นของคุณม้าก็คือเขาบอกว่าเขาได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับคุณม้า

เพราะว่ามันผมว่ามันไม่ถูกต้องอะนะ
อ๋อเป็นหนุ่มกัญชัยเผยไม่ใช่หนุ่มกัญชัยไม่ได้เผยผมจะไปเผยอะไร
เขาไม่เคยเผยเรื่องนี้อยู่แล้วแต่หมายถึงว่าอันนี้คือปรากฏว่า

ก็ขอยุติหน้าที่พิธีกรไปก่อน

คือตั้งแต่หลัง๒๐กันยาไปก็คือจะไม่มีพี่ม้า
หลัง ยี่สิบ กันยาจะไม่มีพี่ม้าในรายการสามแซ่บอันนี้คือ
ก่อนหน้านี้คือมันยังมีการที่เราอัดเทปถ่ายทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ก็คือหลังจากยี่สิบกันยาคือก็จะไม่มีการคือพี่ม้าไม่ได้มาอัด

คือผมก็งงพอไปเขียนแบบนี้หนุ่มกัญชัยเผย

หนุ่มกัญชัยเผยก็มาถามผมเผยอะไรล่ะ อือฮึ
เผยอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ พูดไง
พูดไม่ใช่ผ่านมือ เขียนให้มันดี
จะเล่นประเด็นข่าวเขียนมันดีเสียชื่อสำนักข่าวคุณหมด